อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเป็นมิจฉาชีพมิจฉาชีพมานะ
มาหาคุณยายบอกคุณยายเจ็ดสิบกว่าแล้วยายจ๋า
ขอซื้อมะขามเปียกหน่อยได้ไหมไม่มีไม่มี
เอางั้นหนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม แต่ไอ้จังหวะที่ไปเข้าห้องน้ำ อ๋ออุบายแน่
ไปเอาเงินที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงของยายเป็นแสนเก็บมาทั้งชีวิตค่ะ
ยายบอกว่าเนี่ยร้องไห้แบบหมดน้ำตาแล้วอะค่ะ
โอ้ยสงสารยายนะคะ
สารฮะ ดูสิปาดน้ำตายายบอกร้องไห้หมดน้ำตาแล้ว
นี่คือยายทองบัวกรดเจ็ดสิบสามแล้วคุณผู้ชม
โจรดูเอาไว้นะมารังแก่คนแก่
มาหลอกมาทำแบบนี้เป็นผู้หญิงด้วยไงเข้ามาตีเนียนเลย
บอกว่ายายจ๋าขอซื้อมะขามเปียกหน่อยจ้า
ตอนนั้นยายนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียว ยายก็บอกโอ๊ยยายไม่มีมะขามเปียกหรอก ครับ
แล้วหนึ่งในสองนั้นก็เลยขอเข้าห้องน้ำ
พอคนนึงเข้าห้องน้ำอีกคนนึงก็นั่งคุยกับยายด้วย

ใช่สิชวนคุยเหมือนกับดึงความสนใจไปเรื่อยใช่ไหม
เพื่อนที่ไปเข้าห้องน้ำก็หายไปเป็นสิบนาทีเลย
เดินออกมาเอามือจับท้องโอ้ยายขอบคุณมากเลยนะที่ให้เข้าห้องน้ำ

นี่นอกจากเป็นมิจฉาชีพแล้วยังเป็นนักแสดงด้วยเหรอ?

ใช่ค่ะก็บอกว่ายายจ๋าเมื่อกี้ซื้อจะซื้อมะขามเปียกใช่ไหม

แล้วยายยังถามว่าเอ้านี่นี่เงินอะไรเนี่ย
บอกอ๋อคือยายไม่มีมะขามเปียกไม่เป็นไรจ้ะ
แต่สี่ร้อยเนี่ยหนูนะสงสารยายหนูอยากช่วยเหลือ
ยายก็บอกว่าเอาตรงยายรู้สึกดีกับสองคนนี้มากเลย
ยายยังอวยพรเลยเอ้ยลูกเอ้ย
ขอให้ทำมาค้าขึ้นให้ได้เงินหมื่นเงินแสนนะลูกนะ
คำอวยพรยายเป็นจริงไง

ใช่แต่คือคำอวยพรยายที่ว่าเป็นจริงเนี่ยมันไม่ดีนะ
อันนี้ประชดเพราะว่ามันเอาเงินแสนของยายไป
ตอนนั้นยายเริ่มเอกใจแล้วคุณผู้ชม
หลังจากที่ทั้งสองคนออกไปใช่ไหมยายไปดูตังค์ที่เก็บเอาไว้เอ๊ะเมื่อกี้ที่มาเข้าห้องน้ำ
นี่มันเอาอะไรของยายไปบ้างหรือเปล่าเงินสดยายเก็บเอาไว้ใต้เตียงแสนสองเ ก็บมาทั้งชีวิตแล้วยังมีทองรูปพรรณอีกห้าสิบตังค์ค่ะ อืม ครับ นี่ฮะ ผู้หญิงสองคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นแวบเดียว
ตอนผ่านหน้าบ้านแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ
แล้วตอนนั้นน่ะนะยายตะโกนบอกนะ

โดนขโมยตังค์แต่มันไม่ทันแล้วค่ะ

พอมันไปปั๊บแม่ก็เลยลงเฮ็ดไป

กระเป๋าเงินอยู่นอกนี้ ไปเบิ้งแล้วมันบ่มี
เงินเงินมาตาหาหมอสองพันเบาออกอยู่หัน เอากระเป๋านี่มาตั้งแล้วเลยเอื่นใส่ร้านแมวแมวกูถือต้มแล้ว แสน แสนสองกับท้องหาสิบตังค์ อืม เท่าไหร่ เออทำไมถึง
เก็บเงินเยอะไว้งั้นน่ะ อันเงินนั่นก็ว่ามีสองคนบ่มีผู้นำเฮาดอก

หาจังไหนจังหนึ่งก็พอได้รักษาเจ้าของ

ว่าบ่มีผู้นำเฮาดอก
เอ้ยคันเฮาข่อยเป็นมาจังนั้นติเงิน

ผัวกับเมียเนี่ยเออเพื่อว่าเจ้าของนั้น
ก็จะให้มันได้ไปส่งคนอื่นอีก

เกิดขึ้นที่หมู่บ้านในตะบนเสาเดียวนะคะอำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรำนะ
แล้วชาวบ้านเขาก็มาให้กำลังใจยาย
มีการผูกแขนเรียกขวัญตามประเพณีอีสานด้วย
ยายน่ะจุดทูบแช่งเลยนะสาบแช่งเลย
ใครเอาตังค์ไปเนี่ยขอให้เอาตังค์กลับมาคืน

สองคนนั้นรู้ได้ไงนะว่ายายซ่อนตังค์เอาไว้ตรงนั้น
เพราะว่าจริงมีแค่คุณยายกับคุณตาเท่านั้นเองที่รู้คุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปเร่งตรวจสอบหาภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

เห็นไหมยายเขาเปิดให้ดูว่าตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ที่ยายเอาตังค์เก็บไว้ เออขอให้ตามเจอตัวเร็วๆนะคะ ใช่ค่ะ ครับ เออ สงสาร สงสารคุณยายนะ